สวัสดีครับ สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามคืน
วันนี้คุยกันก็น่าเป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทก่อ
ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีก่อนที่ศึกบอลไทยพิมลีกจะเริ่มเปิดฤดูการนี้นะครับ

นะครับแล้ววันนี้เนี่ยมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับแล้วสองทีมเนี่ยเขาก็มาเผชิญหน้ากันอย่างเป็นทางการเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ ครับ
ทางด้านบุรีรำยูไนเต็ดนะครับก็หวังว่าพวกเขานั้นจะสามารถคว้าแชมป์นี้ได้
ซึ่งจะเป็นใบที่สองในปีนี้ขณะที่ทางด้านเมืองทองนั้นก็หวังว่าจะล้างตาล้างอาถรรพ์
เอาชนะบุรีรำให้ได้สักทีหลังจากไม่เคยชนะเลยครับ
งานแถลงข่าวศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกนะครับที่ห้องประชุมสนามสุพัชลาไสย
มีพลโทหม่อมหลวงสุปรีดีประวิทย์ประธานจัดการแข่งขันเป็นประธานในการแถลง
ร่วมด้วยตัวแทนจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเมืองทองยูไนเต็ดคู่แข่งขันในปีนี้นะครับ
โดยพลโทหม่อมหลวงสุปรีดีกล่าวว่าผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในเกมนี้นะครับจะมีการจับสลากในวันแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาครับก่อนที่จะเริ่มเกมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่จะเป็นประธานในการจับสลากโดยจะจับชื่อผู้ตัดสินฝีมือดี หก คนนะครับ
ครับโอ้เริ่มงานประธานผู้ตัดสินอย่างเป็นทางการเลยนะครับหลังจากที่กกทรับรองเมื่อวานที่ผ่านมา
แต่ทุกครั้งบุรีรำนั้นเล่นท่ามกลางความกดดันได้ดีกว่าแล้วก็จะคว้าแชมป์ใบที่สองในปีนี้ต่อจากโตต้าพรีเมียร์คัพครับ
ส่วนทศตวรรษีปานกุญสือของเมืองทองยอมรับว่า
สถิติเป็นรองแต่ฟุตบอลนัดเดียวแบบนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้และขอล้างอาถรรพ์ที่ไม่เคยเอาชนะบุรีรำได้
แม้แต่ครั้งเดียวในการทำทีมในยุคของเขาครับ
ฝากฝั่งของเมืองทองวันนี้มีความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะ
เพราะว่าได้เปิดตัวอดิศักดิ์ไกรสอนดาวยิงทีมชาติไทย
ซึ่งถือว่าการมาในครั้งนี้เป็นการกลับสู่สโมสรเก่าที่เคยปั้นตัวเขา
จากทีมเยาวชนนะครับ ซึ่งพออดีศักดิ์มาเนี่ย
ก็เหมือนกับเป็นการย้ายสวนทางกับชนะนันป้อมบุภากองหน้าดีกรี
เหรียญทองสี่เกมสองสมัยที่ย้ายจากเมืองทองไปอยู่กับเทโร
พร้อมกับสุริยาสิงหมุ้ยอีกหนึ่งคน